เรื่องของปัญหาน้ำท่วมที่เกิดขึ้นที่สุราธานี
นอกจากจะสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านในช่วงแรก
ตอนนี้น้ำที่ท่วมขังก็เริ่มส่งกลิ่นเน่าเหม็น
สร้างความเดือดร้อนซ้ำซ้อนเข้าไปอีกนะคะ
โดยเฉพาะชุมชนปากบางตำบลท่าข้ามอำเภอพุนพินค่ะ
เราไปติดตามรายละเอียดเรื่องนี้ได้จากคุณระวีการแก้ววิจิตรค่ะ
ทางด้านหลังของดิฉันนะคะจะเห็นว่าเป็นปริมาณขยะจำนวนมากค่ะ
ที่ลอยมากับน้ำเข้าสู่พื้นที่ของชุมชนปากบางแล้วนะคะ
แล้วก็คาดว่าหลังจากนี้ถ้าฝนตกลงมาปริมาณน้ำเพิ่มมากขึ้น
ก็จะทำให้ปริมาณขยะจากรอบพื้นที่นะคะ
ค่อยทยอยไหลเข้ามาในชุมชนมากขึ้นค่ะ
ชาวบ้านชุมชนบ้านปากบางต้องทนอยู่กับน้ำท่วมขัง
และกระแสน้ำที่พัดพาเศษขยะจำนวนมาก
ลอยเข้าไปในพื้นที่ชุมชนนานกว่า สาม วันแล้ว
หลังได้รับผลกระทบจากมวลน้ำในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
ไหลผ่านอำเภอต่างๆของจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ลงสู่แม่น้ำตาปี ก่อนเอ่อล้นเข้าท่วมชุมชน

เพราะระดับน้ำที่เข้าท่วมไม่ลดระดับลง

บวกกับเศษขยะที่ทำให้น้ำเริ่มเน่าเสีย
ส่งกลิ่นเหม็นไปทั่วบริเวณ
มาทั่วเลย ตอนนี้ในหมู่บ้านของเราก็มีที่เก็บขยะของอยู่ในความรับผิดชอบของอบตท่าข้ามนะครับของอบตท่าข้ามทีนี้ ช่วงน้ำขึ้นเยอะๆอย่างนี้ พนักงานเขาไม่ได้มาเก็บนะครับเพราะว่าน้ำท่วมขังอย่างนี้ก็เก็บลำบากทีนี้ขยะมันก็ทลอยอย่างนี้ครับน้ำก็เริ่ม จะเริ่มเน่าแล้วฮะ ไม่ต่างจากชาวบ้านที่ประกอบอาชีพเกษตรกร
เข้าท่วมพื้นที่การเกษตรไปต่อหน้าต่อตา
ทำให้พืชผลทางการเกษตรเสียหายหลายร้อยไร่

สองสวนฝรั่งนี่ก็เยอะ
แล้วก็ส่วนปาล์มเองก็เยอะมากครับ

ครับผมผม ถือว่าเป็นความเดือดร้อนหนักมากกว่าทุกปีไหมคะ หนักมากครับ

นอกจากจะทำให้ชาวบ้านในชุมชนไม่มีที่ทำกิน

ที่ทำให้ระดับน้ำลดลงได้ช้า
ชุมชนปากบางกลายเป็นชุมชนที่ได้รับผลกระทบ

ไม่ว่าจะมาจากปัจจัยพื้นที่

และปัญหาน้ำท่วมขังเน่าเสีย
จากขยะที่ลอยมาสะสม
แต่ก็ไม่ได้ทำให้ชาวบ้านอพยพออกไป
เพียงเพราะหวังอยากให้ระดับน้ำลดลงในเร็ววัน